พื่อให้มรื้อฟื้นคดีต่อสารโดย

ติดตามพร้อมกันกับคุณดารินหอวัฒนกุลนะครับ
การสืบพยานปากแรกนัดแรกนะคะ
ในการรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนคร
ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โดยนางจอมทรัพย์นะคะเป็นพยานปากแรกที่ขึ้นเบิกความค่ะ
เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมนำรถกระบะโตโยต้า
ไมตี้เอ็กสีบอลทองทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
ที่เคยเป็นรถของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
และเป็นรถที่ถูกระบุว่าเป็นรถคู่กรณีเฉียวชนจักรยาน
ของนายเหลือพ่อบำรุงเสียชีวิต

เพื่อเป็นวัตถุพยานคดีที่นางจอมทรัพย์
ยื่นขอรื้อฟื้นคดีต่อสาร

จำคุกสามปีสองเดือนในข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งสารนัดสืบพยานวันนี้เป็นวันแรก
พร้อมทั้งจะขอให้ศาลเดินเผชิญสืบ

ที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของนางจอมทรัพย์

ได้มีการนำรถไปตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
ไม่ปรากฏร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ
และผลการตรวจของกรมการขนส่งทางบก
ไม่มีร่องรอยการดัดแปลงใดๆ สำนวนในส่วนของพยานเดิมแล้วก็พยานใหม่ก็คือพยานทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นของในส่วนของ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็ของ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีแล้วก็ในส่วนของกรมขนส่งทางบกรวมทั้งขนส่งจังหวัดสกลนครที่จะเป็นเขาเรียกเป็นพยาน
หลักฐานสำคัญ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ต้องยืนยัน แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ย จะสูเอียกันไม่ได้ เพราะถ้าสูเอียกันเนี่ยแปลว่าประชาชนเสียประโยชน์ การตรวจสอบที่ยืนยันแล้วในส่วนของกรมขนส่งทางบก
แล้วก็มีพยานจาก กรมขนส่งทางบกมาเป็นพยานด้วย
มีทั้งพยานเอกสารพยานบุคคล
ในส่วนของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าชนบุรี
ก็มีทั้งพยานเอกสารพยานบุคคล
อีกทั้ง พยานในส่วนของเจ้าของผลิตภัณฑ์

เป็นเป็นหลักฐานพยานสำคัญ
ตอนนี้ในส่วนของพยานของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด

ประมาณสามคนด้วยกันจะมีทั้ง เจ้าที่ฝ่ายเทคนิคที่จะอธิบายให้ศาลเข้าใจ
รวมทั้งในส่วนตัวรถ คุณครูจอมทรัพย์ เนี่ยก็น่าจะมาถึงที่เขาจะมีการเบิกความเป็นพยานรถ
เราก็จะเชิญท่านผู้พิพากษาเนี่ยเดินลงมาเพื่อมาสอบด้วยตนเอง
แล้วท่านเจ้าที่ฝ่ายเทคนิคเนี่ยก็จะอธิบายให้ฟังว่า กระบวนการในการตรวจสอบของเราเป็นยังไง
เพื่อชี้ให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่ได้ถูกชนมา
ขณะที่นางจอมทรัพย์นะคะได้เดินทางมาที่ศาลตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยชุดสีขาวทั้งชุด
แต่เลี่ยงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ซึ่งนางจอมทรัพย์เป็นพยานฝ่ายผู้ร้องปากแรกที่ขึ้นเบิกความ
ต่อสารขอนำพยานขึ้นเบิกความทั้งหมดเก้าปาก
ประกอบด้วยนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรเป็นผู้ร้อง
นายประพัทธ์แสนเมืองโคตรผู้มีชื่อครอบครองรถโตโยต้า
นายทักษิณไขศรีดาเจ้าของรั้วลวดหนาม
ฝ่ายผู้ร้องอ้างว่ารถไปเกี่ยวชนจนเกิดร่องรอยก่อนขาย
หัวหน้าคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงกระทรวงยุติธรรม
ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
จะทำหน้าที่เบิกความเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถยนต์ฝ่ายผู้ร้อง
ผู้เชี่ยวชาญของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เบิกความเรื่องผลตรวจสอบสีตัวถังรถยนต์ด้านหน้า
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกจะเบิกความผลตรวจสอบป้ายทะเบียนรถยนต์
นางทัศนีหานพยักษ์เป็นประจักษ์พยาน
นางทองเรศวงศรีชาเป็นประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์
ด้านพนักงานอายการจังหวัดนครพนมฝ่ายผู้คัดค้านนะคะได้ขอคัดค้าน
ไม่ให้มีการเบิกความพยานหลักฐานเก่าทั้งหมด
พยานบุคคลและพยานวัตถุรวมถึงรถของผู้ร้อง
ที่เคยตรวจพิสูจน์ไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่ทนายของฝั่งผู้ร้องชี้แจงว่าเครื่องมือที่นำมาใช้ในการตรวจสอบรถครั้งนี้นะคะ
เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการตรวจสามารถตรวจย้อนหลังได้มากกว่าสิบปี
อีกทั้งผลการตรวจพิสูจน์เดิมที่เคยตรวจเมื่อสิบกว่าปีก่อน
เป็นการตรวจของฝ่ายอายการและตำรวจไม่ใช่ฝั่งผู้ร้องคือนางจอมทรัพย์
จึงขอให้สารพิจารณาให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเดินสืบเดินเผชิญสืบรถนะคะ
โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
สารได้สอบถามวัตถุประสงค์และความสมัครใจของฝั่งผู้ร้องในการขอให้เดินเผชิญสืบ
ก่อนได้ข้อสรุปว่าจะขอฟังข้อมูลและรายงานผลการตรวจจากการเบิกพยานก่อน
จึงจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะเดินเผชิญสืบหรือไม่ค่ะ
สำหรับนายสับวาปีนะคะพยานบุคคลที่ใช้เป็นหลักฐานใหม่ในการขอรื้อฟื้นคดีในครั้งนี้
นะคะทางด้านของทนายฝั่งผู้ร้องนะคะยังไม่ได้มีการเบิกตัวขึ้นสืบพยานในวันนี้นะคะ
โดยระบุว่าจะขอเน้นไปที่เรื่องของรถยนต์ก่อนค่ะ
ซึ่งการสืบพยานตลอดทั้งวันนี้จะเป็นการสืบของฝ่ายผู้ร้อง
ส่วนในวันพรุ่งนี้วันที่เก้าและวันที่สิบนะคะจะเป็นการสืบพยานในฝ่ายของผู้คัดค้านค่ะ ดาริน หอวัฒนกุลทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก